ไปดูต้นไม้เขาบอกเป็นต้นไม้แปลกน่าจะมาให้โชคค่ะ
เขาบอกว่าเป็นต้นคูณอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ปกติแล้วเวลาต้นคูณเวลามันตัดออกไปมันเหลือแต่ต่อ
ต่อมันก็ไม่น่าจะมีใบแต่เขาบอกว่านอกจากมันมีใบขึ้นมาแล้ว
มันมีดอกขึ้นมาด้วยอะ โอ้แล้วมันสีทองทองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะมันบอกว่ามายังไงล่ะนะคะ
ต้นคูณสีเหลืองอร่ามจริงแล้วมันเหลือแต่ต่อนะ
แต่ที่สร้างความประหลาดใจคือมันแทงยอดออกมา
แล้วกลายเป็นสีทองแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะหรือว่ามีเจ้าที่สิงสถิตอยู่
และแสดงปฏิหารออกมาทำทางการที่ออกมาแล้วเป็นสีทองแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านท่าลี่ศรีศุกร์ตำบลท่าลี่
อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีหลังจากที่ได้รับทราบข่าว
ไปขอดูหน่อยมันแปลกดีเนี่ยนะคะ
นางสาวสะอาดโชธมนธินอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเธอกับสามีเนี่ยสามีชื่อว่าในชวี
ปลูกบ้านอยู่ที่นี่ตั้งสามสิบหกปีแล้ว
ช่วงเย็นวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินอยู่รอบบ้านนั่นแหละ
อ้าว มาเจอต่อต้นคูณอยู่ข้างบ้าน
และแถมยังแทงยอดออกมาเป็นสีเหลืองทองอร่าม
ทั้งที่ยอดอื่นที่มันแทงออกมาจากต่อมันน่าจะมีสีเขียว
เธอบอกแบบนี้ เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ญาติฟังค่ะ
แล้วก็ไปเล่าให้คนในหมู่บ้านฟังเอ้ามาสิคะรออะไร
มาเลยคึกคักเลยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้าที่
เจ้าที่แน่เลยมาให้โชคให้ลาบ
แถมยังมีคนในหมู่บ้านนะคะมาทำพิธีขอโชคขอลาบ
ที่บริเวณต่อต้นคูณด้วย

มันเยอะอะ เขาบอกว่ามันเยอะ
นางสาวสะอาดเนี่ยยังบอกอีกว่าหลังจากได้เห็น
ต้นคูณสีเหลืองแล้วยังฝันอีกด้วยนะคะ
จูงควายมาสองตัวเอามาไว้ที่คอกหลังบ้าน
เธอบอกว่าเธอไม่ได้เลี้ยงควายเนี่ยแล้วฝันเห็นควายได้ยังไง
อ้าวนี่เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนที่วัดวังใหญ่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้าน
เขาแวะเวียนไปกราบไหว้ขอพร
จากต้นตะเคียนทองยักษ์อายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปี
ชาวบ้านพบว่าจมอยู่ในแม่น้ำยม
แล้วก็เอาขึ้นมามาไว้ที่วัดตั้งแต่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ชาวบ้านหลายคนบอกว่าไปไหว้ขอพรแม่ตะเคียน
ไปมาหลายวัดแล้วยังไม่เคยเห็นต้นตะเคียนยักษ์แบบนี้มาก่อน
ยักษ์ไหมล่ะคุณใหญ่ไหมล่ะใหญ่ขนาดนั้นใหญ่มากใหญ่จริงนะคะ
ถือว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็นแบบนี้แถมบอกอีกว่า น่าจะได้โชคได้ลาบจากต้นนี้แหละ
เอามาดูข้อมูลต้นตะเคียนต้นนี้กันหน่อย
มันใหญ่มากจริงนะความยาวทั้งหมดสี่สิบแปดเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางเกือบสองเมตร
ก็ถ้านับเป็นคนโอบก็ประมาณหกคนโอบ
น้ำหนักหนึ่งร้อยห้าตัน
แล้วนึกถึงสภาพตอนที่มันยังยืนต้นอยู่เนอะ

มันคงใหญ่โตโมโหลานทีเดียว
อ้าวยังไม่หมดนะไอ้เรื่องประหลาดเดี๋ยว